คุณผู้ชมไปดูความทุกข์ร้อนใจ
ของสองสามีภรรยาที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าภรรยาไปคลอด
แล้วปรากฏว่าน้องเสียหลังจากที่ทำคลอด

กับโรงพยาบาลรัฐในอำเภอธัญบุรีปฐุมธานีนะคะ

อยากให้เกิดความยุติธรรมในสังคมไทยนะคะ
นี่เป็นภาพของนายบัวขาวปรานีดุดศรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
พร้อมกับภรรยาก็คือนางจันจิราอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
ดำเนินคดีกับโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ทำให้ลูกชายเสียชีวิตเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วเขาบอกว่าเตรียมที่จะนำศพลูกเนี่ย
บำเพ็ญกุศลที่วัดธรรมสุขใจต่อไปนะคะ
ทีนี้คุณบัวขาวเนี่ยเล่าบอกว่า
ภรรยาบอกว่าปวดท้องเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
พาไปที่โรงพยาบาลลำลูกกา
แต่เนื่องจากว่าสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐอีกแห่งเนี่ย
เป็นปัญหาแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ
ว่าที่รัฐบาลใหม่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะ
เขาบอกว่าเขาไปที่โรงพยาบาลลำลูกกา
แต่สิทธิ์บัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐอีกแห่ง
ทางโรงพยาบาลลำลูกกาจึงนำตัวภรรยาค่ะ
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลรัฐเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
ซึ่งภรรยาถูกพาเข้าห้องฉุกเฉิน
ต่อมาเวลาสักประมาณสี่ทุ่ม
พยาบาลก็ออกมาบอกว่า
ตามเข้าไปตามคุณบัวขาวเข้าไปในห้อง
ไปให้กำลังใจภรรยาหน่อย
เพราะภรรยาเริ่มปวดท้องอย่างรุนแรง
และพยาบาลยังบอกด้วยนะคะว่าภรรยาเป็นเบาหวาน

ตอนนั้นพยาบาลอยู่ด้วยกัน สองถึงสาม คน
แต่ไม่มีแพทย์ทำคลอดโดยตรง

อันนี้ไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ให้ฟังนะ
สักประมาณตีหนึ่งของวันที่เจ็ดมีนาคม
เจ้าหน้าที่ได้ไปตามแพทย์ทำคลอด
พอแพทย์มาถึงก็บอกสั่งให้ภรรยาไปโรงพยาบาลปฐุมธานี
เนื่องจากว่าเครื่องมือไม่พร้อม
และเมื่อมาถึงโรงพยาบาลปฐุมธานีเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวภรรยาเข้าห้องฉุกเฉิน
ต่อมาภรรยาขออภัยค่ะต่อมาแพทย์
ออกมาบอกว่าพยายามช่วยเต็มที่แล้ว
แต่ลูกเสียชีวิต
หลังจากนั้นตัวแทนของโรงพยาบาลรัฐได้เข้าเยี่ยมภรรยา
พร้อมกับมอบเงินสดให้หนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งก็ยอมรับว่าเสียความรู้สึกมาก
และไม่อยากได้เงินแต่อยากได้ชีวิตลูกคืนมา
ตายไปต่อหน้าต่อตาผมเลย แล้วมาเยียวยาผมเงินหมื่นหนึ่งคิดว่า
ผมเป็นขอทานนะครับ นี่เงินหมื่นหนึ่งผม
ไม่ได้ดูถูกเงิน นะผมไม่ได้ดูถูกเงินหมื่นนึงแต่
ว่าการเยียวยากับลูกผมกับภรรยาผมที่
สูญเสียไปอะ มันไม่คุ้มกับ กับกับกับเงินตรงนี้หรอก ไปได้เงินผมไม่อยาก ไม่คุ้มกับชีวิตเด็กคนคน เป็นไปได้อยากได้ชีวิตลูกกลับมา เพราะผมเพิ่งมีลูกผู้ชายคน
เบื้องต้นตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
บอกว่าจะส่งศพลูกชายของนายบัวขาว
ไปสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ก่อนที่จะเชิญแพทย์แล้วก็พยาบาลที่ทำคลอดในวันเกิดเหตุ